นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะ

พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชน
โดยเฉพาะพี่น้องชาวกรุงเทพพระมหานครที่

ที่ท่านได้ผู้ว่า

ใช้อำนาจอธิปไตยของทุกท่านนะครับ
เลือกผู้ว่าที่ท่านรักมาจากฝ่ายประชาธิปไตย
และขอขอแสดงความยินดีกับพี่น้องกทมที่เคารพทุกท่านนะครับ
ที่ท่านตัดสินใจเลือกสมาชิกสภากรุงเทพก็คือสก.
ส่วนใหญ่ที่เข้ามาขนาดนี้นะครับ
เป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตย
โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยของเรานะครับ
ต้องกราบขอบพระคุณทุกคะแนนนะครับ
ที่ได้มอบความไว้วางใจให้กับสกของพรรคเพื่อไทย
ขณะนี้คะแนนยังไม่เป็นทางการ
พรรคเพื่อไทยได้รับความมั่นใจมาเป็นอันดับหนึ่ง

แม้ บางเขตบางพื้นที่คะแนนของทุกท่าน
อาจจะทำให้พรรคเพื่อไทยเราไม่ได้มีโอกาสรับใช้ทุกท่านในฐานะสก.
แต่ถือเป็นคะแนนที่มีประโยชน์ยิ่งกับการทำงานของพรรคเพื่อไทยนะครับ
เพราะว่าไม่ว่าเราจะได้รับการเลือกตั้ง
ไม่ว่าเราจะได้รับการเลือกตั้งจากทุกท่านหรือไม่
พวกเราก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกับท่านตลอดไปอยู่นะครับ
ไม่ว่าจะมีตำแหน่งหรือไม่มีตำแหน่งใด
ขอบคุณสำหรับทุกคะแนนที่ตัดสินใจเลือกอย่างมียุทธศาสตร์นะครับ

ท่านเลือกสกมีข้อบ่งชี้อย่างชัดเจนว่าท่านต้องการออกจากวิกฤต
ต้องการให้กรุงเทพมหานครเป็นจุดนำที่จะนำพาประเทศนี้
โดยเฉพาะประเทศชาติบ้านเมืองของเรา ที่บอบช้ำมาตลอด แปด ปีให้ออกจากวิกฤตให้ได้
ขอบคุณทุกคะแนนแบบนั้นจริงครับ
ผมในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนใหม่
ที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน
คะแนนที่ไม่เป็นทางการขนาดนี้ก็น่าจะพูดชื่อได้นะครับ
เพราะว่าผลการนับคะแนนแม้เป็นส่วนหนึ่ง
แต่ว่าได้รับความไว้วางใจอย่างจากพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพอย่างท่วมท้น
ขออนุญาตกล่าวนามไว้ก่อนนะครับ ท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ ท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์
ก็เป็นความภาคภูมิใจของพรรคเพื่อไทยส่วนหนึ่งนะครับ
ที่ท่านเคยทำงานร่วมกับเรา ท่านต้องการรับใช้พี่น้องชาวกทม.
ก็ตัดสินใจไปลงในฐานะเป็นผู้สมัครอิสระ
ก็ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องพรรคเพื่อไทย
เราแสดงความยินดีครับ และเราก็พร้อมนะครับที่จะ
สนับสนุนท่านผู้ว่า ถ้าท่านผู้ว่าเองต้องการ
การสนับสนุนจากพรรคเพื่อไทยเรา แล้วเราก็มั่นใจนะครับว่า
พวกเราเคยทำงานด้วยกันมาเนี่ย
ถ้าเราต่างฝ่ายต่างสนับสนุนซึ่งกันและกัน
พรรคเพื่อไทยก็พร้อมและยินดีที่ทำงานร่วมกับผู้ว่า
ท่านผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดสกพรรคเพื่อไทยแล้วก็แข็งแกร่งที่สุดครับ
เราจะเดินทางไปด้วยกันได้ พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ
คุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นณวันนี้นะครับ
จากการถูกทำลายล้างเรื่องของประชาธิปไตย

แต่วันนี้พวกเรารู้สึกมีความหวังครับ

ที่จะกลับมายืนเพื่อจะกรอบกู้ทุกสิ่งทุกอย่าง

ต้องขอบพระคุณทุกคะแนนเสียง

ในนามพรรคเพื่อไทยต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
ขอบพระคุณนะคะทางนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วค่ะ ที่พรรคเพื่อไทยเองได้ทำงานอย่างหนักมาโดยตลอด
ต้องขอเท้าความถึงการเลือกตั้งทั่วไปนะคะจากเขตหลักสี่ที่ผ่านมา
ถือว่าเป็นการประกาศเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนที่อยากจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ไม่ว่าจะเป็นในระดับท้องถิ่นกรุงเทพหานครหรือในระดับชาติ
ฉันว่าสิ่งนี้คะแนนที่พวกเราได้ส่งเสียงร่วมกันประกาศออกไป
จะส่งถึงรัฐบาลในชุดปัจจุบันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในที่สุดค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะดิฉันขอเรียนเชิญดรพวงเพชรชุนละเอียด
สมาชิกสภากรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย
ได้กล่าวนำแถลงกับสื่อมวลชนค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นดิฉันในนามของผอเลือกตั้ง
สมาชิกสภากรุงเทพในครั้งนี้นะคะ
ที่เราพรรคเพื่อไทยได้มีวันนี้นะคะ วันที่พี่น้องประชาชนให้ความไว้วางใจ
เลือกพรรคที่ฝั่งประชาธิปไตยนะคะเรียนเห็นจากคะแนนที่เรายังไม่เป็นทางการ
ดิฉันก็ทราบดีว่าทุกท่านเนี่ย อึดอัดนะคะกับการความเป็นอยู่ของปัจจุบันนี้
และยังเชื่อมั่นว่าทุกท่านมอบความไว้วางใจให้พรรคเพื่อไทยในครั้งนี้
ให้มานำนโยบายต่างๆ ที่พรรคเพื่อไทยและทั้งที่สกที่จะทำให้กับคนกทม.
ฉันเชื่อมั่นว่าไม่ว่าผู้ที่จะสอบได้สกหรือผู้ที่ไม่สอบได้
ดิฉันจะให้ตั้งมั่นทำงานให้กับคนกทมนะคะ ต่อไปอย่างต่อเนื่อง
และจะผลักดันนโยบายนั้น ทุกนโยบายที่เราให้กับพี่น้องประชาชนชาวกทมนั้น
สู่สภากรทมและทำได้สำเร็จและให้ทำได้จริง
ต้องกราบขอบคุณชาวกทมทุกท่านที่ให้กำลังใจกับพวกเราพรรคเพื่อไทย
ค่ะก็ขอกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะทางดรพวงเพชรนะคะ
นี่คือคำขอบคุณจากใจพวกเราชาวเพื่อไทยที่ส่งถึงทีมงาน
ที่ทำงานกันอย่างแข็งขันเพื่อที่จะ รับใช้พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานคร
ในลำดับต่อไปนะคะดิฉันขอกราบเรียนเชิญนะคะ
ทางคุณแพทองธารชินวัตรประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วม
และนวัตกรรมพรรคเพื่อไทย และหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยค่ะ
ได้กล่าวแถลงและขอบคุณพี่น้องประชาชนค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะแล้วก็ พี่น้องประชาชนที่ดูอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ
ก็ทางเราพักเพื่อไทยก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะที่อย่างอื่นเลยอันดับแรกคือ
พี่น้องออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันค่ะเราไม่ได้เลือกตั้งผู้ว่าและสกมามา
เป็นเวลานานมากมากแล้วอย่างที่พี่น้องทราบกันนะคะผู้ว่าเราก็เกือบเก้าปีแล้ว
ส่วนสกก็จะสิบสามปีแล้วค่ะวันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีมากมาก
สำหรับการเลือกตั้งแบบประชาธิปไตยนะคะที่ได้เกิดขึ้นในวันนี้
และพี่น้องทุกคนก็ออกมาใช้สิทธิ์ของตัวเองกันนะคะ อันนี้ก็ขอยินดีอย่างยิ่งค่ะ
ที่กรุงเทพเราจะได้ผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้ง แล้วก็สกที่มาจากการเลือกตั้งค่ะ
ก็หลังจากนี้นะคะนโยบายต่างๆที่พรรคเพื่อไทยเคยได้บอกพี่น้องไป
สกของเราก็จะผลักดันค่ะให้นโยบายเหล่านั้นได้เกิดขึ้น
เพราะว่า ผู้สมัครสกทุกคนทุกเขต ที่ออกไปพบพี่น้อง เขาได้ทำงานหนักค่ะ
ไม่ได้ทำงานหนักเฉพาะแค่ช่วงกำลังจะเลือกตั้ง แต่ทำงานหนักมาประมาณสองปีแล้วค่ะ
แล้วเขาก็ได้เห็นแล้วก็ได้ยินเสียงของพี่น้องที่มีความทุกข์ยากมีปัญหาจริง
วันนี้ชาวกรทมถึงได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันขนาดนี้ค่ะ
เพราะว่าพี่น้องมีความทุกข์มาก แล้วก็ทนไม่ไหวแล้วที่จะอยู่ในสภาวะของเศรษฐกิจ
และปัญหาปากท้องที่มีกันอย่างต่อเนื่องและยาวนาน แบบไม่มีที่สิ้นสุด
คุณพี่น้องทุกคนค่ะ แล้วเราจะตั้งใจทำในสิ่งที่เราเคยรับปากกับพี่น้องไว้
นโยบายต่างเพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ของพี่น้องชาวกรุงเทพและทีมงานของพรรคเพื่อไทยของเราทุกคนพร้อมแล้วค่ะ
ที่จะทำให้กรุงเทพเป็นที่ที่น่าอยู่ขึ้นชีวิตของชาวกรทม.
ต้องดีขึ้นกว่าเดิมค่ะขอบพระคุณค่ะ
ต้องขอขอบคุณนะคะกับการ นี่จากทางเพื่อไทยนะครับ

เป็นการแถลงขอบคุณคนกรุงเทพเรื่องของการเลือกตั้งสอกร
หัวหน้าพักเมื่อสักครู่นี้ในแพทย์จนสวัสดีคุณอุ้งอิง